คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่คนร้ายประกบยิงคนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง
จนเสียชีวิตกลางวันแสกที่พัทยานะคะ
เจ้าหน้าที่ไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็ได้ภาพนี้มาค่ะ
เป็นคนร้ายผู้ชายสองคนขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนกันมาแบบนี้นะคะ

ตามมาประกบยิงนายประทุมสะอาดนักอายุสี่สิบเจ็ดปี
วินรถจักรยานยนต์รับจ้างตอนที่ไปส่งผู้โดยสารที่ซอย๑๗
หลังโรงเรียนเมืองพัทยาแปดที่อำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรี

ในประทุมเนี่ยค่ะเป็นวินรถจักรยานยนต์รับจ้างเบอร์สี่บาริไฮพลาซ่า
สภาพศพคือนอนหงายขายังคล่อมรถจักรยานยนต์อยู่เลยนะคะ
จักรยานยนต์ยามาฮ่าสีดำขาวทะเบียนสองกไก่ออ่างแปดเก้าหนึ่งห้าชลบุรี
ถูกกระสุนปืนยิงเข้าที่เบ้าตาขวาทะลุหลังศีรษะ
มีปลอกกระสุนปืนสิบเอ็ดมมตกอยู่นะคะ
นางสาวปริศดากลับพงศ์อายุยี่สิบแปดปีผู้โดยสารที่ซ้อนท้ายมาบอกว่า
เพิ่งกลับจากไปเที่ยวที่เกาะล้านก็โดยสารรถจักรยานยนต์รับจ้างของผู้เสียชีวิต
ไปถึงประตูด้านหลังของโรงเรียนลงจากรถก็จะเข้าประตูไป

เธอตกใจมากก็เลยรีบแจ้งตำรวจนะคะ ครับ
เพื่อนที่วินเดียวกับผู้ตายเนี่ยนะบอกว่าปกติเขาไม่ค่อยสูงสิงกับใครนะครับ
คนหนึ่งบอกว่าระยะหลังรู้มาว่าผู้ตายติดการพนันนะ
ส่วนหัวหน้าวินเนี่ยบอกว่าเคยมีคนมาทวงค่างวดรถนะตอนช่วงปีใหม่
แต่มาทวงครั้งเดียวแล้วก็หายไปเลย
ขณะเดียวกันนะครับพ่อค้าในพื้นที่บอกว่า

ปีแล้วนะครับเป็นคนนิสัยดีอาจจะพูดตรงหน่อย
แต่ก็ไม่เคยเห็นมีเรื่องกับใครนะครับ
นอกจากขี่วินแล้วก็รับฝากรถ

มีเนี่ยแค่นั้นเองตั้งแต่ปีใหม่หลัง
ปีใหม่นั้นประมาณนั้นถ้าจำแค่นั้นแล้ว เข้ามาหากินอะ

มีอะไม่เคยเห็น ตรงว่าตรงนี้นะ เออก็ไม่มีอะไรครับ เขาเป็นคนยังไงเป็นคนแรงแรงไหม ก็ไม่แรงอะเขา
คนธรรมดาธรรมดาคุยดี

เรื่องชู้สาวเงินกู้นอกระบบปัญหาส่วนตัว